ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีตุลความรักยังไม่มีจังหวะดีสำหรับผู้ที่คิดจะเริ่มรักใครสักคน
คนที่ท่านคาดหวังไว้ที่อยู่ใกล้กันออกอาการลับๆล่อๆเข้าใจยาก
ถ้ามีคู่แล้วช่วงนี้ครอบครัวสามารถเป็นกำลังใจให้ท่านได้เป็นอย่างดี
สุขภาพควรระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยประเภทพลัดตกหกล้มเอาไว้บ้าง
อย่าทำอะไรที่เป็นความผิดเล็กน้อยจะมีผู้คอยจับจ้องด้วยเจตนาที่ไม่ดี
จะเกิดการวิวาดกันเองในหมู่ญาติพี่น้องหรือหุ้นส่วนของท่าน
ภูมิต้านทานของท่านกำลังอ่อนด้อยลง ระบบสายตา โลหิตและหัวใจจะบกพร่อง
ขอให้รีบรักษา เมื่อรู้สึกผิดปกติแม้เพียงเล็กน้อย หากปล่อยทิ้งไว้จะรุนแรง
การเงินเรื่องเงินจะสวนทางกับเรื่องงานมีปัญหาสภาพคล่องบ้างติดขัดบ้างเป็นบางระยะ
ท่านจะใช้จ่ายเกินตัวหรือวางแผนการใช้เงินให้ดี
การงานกิจกรรมเรื่องการงานของท่านเริ่มก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด
มีการปรับปรุงแผนงานเป็นจังหวะที่งานซึ่งหลับไหลอยู่เริ่มตื่นตัว
การติดต่อเรื่องงานของท่านจะประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นตามลำดับ
ท่านที่ทำงานขายประกันขายตรงจะได้รับการตอบสนองที่ดีมาก
ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์